คือสามีเนี่ยเห็นภรรยาเนี่ยเสียชีวิตนะครับ

ไปขุดดินในสวนยางพาราแล้วก็ฝังศพภรรยาไว้ด้วยตัวเองเลย
ไม่บอกไม่กล่าวผู้นำชุมชนไม่แจ้งตำรวจไม่บอกพระเลย
แต่ท้ายที่สุดวิญญาณของภรรยาเนี่ยน่าจะมาบอกมากล่าวเขา
บอกว่าขอให้จัดพิธีหน่อยไม่งั้นนะวิญญาณไปแบบไม่มีสุขไม่สงบนะฮะ

แสงสีเขียวเนี่ย มันผุดขึ้นมาจากหลุมตรงนี้

คือกลายเป็นว่าวิญญาณของภรรยามาหลอกหลอนสามีอย่างนี้เหรอ
ใช่ฮะเขาบอกฝังได้คืนเดียวเอง
แต่วิญญาณน่าจะออกมาบอกบอกว่าอย่าฝังไว้แบบนี้อะไรประมาณนี้
นี่ก็มีเรื่องของความเชื่อมาเกี่ยวด้วย
แต่ถามว่าเหตุผลที่สามีทำไมถึงฝังร่างของภรรยาไว้ด้วยตัวเอง
และไม่บอกไม่กล่าวเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงไปพูดคุยกับนายมิตรสุขเกลี้ยงนะฮะ
ขออภัยสุขเลื้องนะครับอายุห้าสิบหกปีชาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
ซึ่งมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
ก็บอกว่าภรรยาของเขาคือนางถนอมพักดีอายุประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ปีนะครับ
เสียชีวิตตอนตีห้าของวันพุธที่แปดกันยายน
ทีนี้เขาเลยตัดสินใจเอาผ้าห่มคลุมร่างภรรยาไว้
แต่คืนนั้นนะคุณนะเขานั่งเฝ้าร่างไร้ลมหายใจทั้งคืนเลย
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็นั่งเฝ้าร่างเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ค่ะ คือภรรยาเนี่ยเสียชีวิตวันพุธ
ตามความเชื่อเขาบอกไม่ควรจะฝังศพหรือว่าทำการชาปนกิจในวันพุธ
เขาก็เลยเก็บร่างไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งฝัง
ทีนี้ครับรุ่งเช้าของวันที่เก้ากันยายน
ก็เลยแบกร่างของภรรยาที่ห่อด้วยมุ้งห่อด้วยผ้าห่ม
แล้วก็ผ้าใบพลาสติกเนี่ย เอามาไว้ตรงสวนนี้
ขุดหลุมเอาร่างฝังไว้แล้วก็ดินกลบกลายเป็นหลุมอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ปรากฏว่ากลางดึกคืนวันนั้นแหละฮะหลังจากฝังศพไป
เขาเห็นดวงไฟสีเขียวนะคุณนะ โผล่ขึ้นมาจากหลุมฝังศพ
แสงจ้าสว่างเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนเข้ามาหาเขาคุณ ค่ะ
ทีนี้เขาก็กลัวฮะภาวนาว่าเดี๋ยวจะทำบุญส่งไปให้นะ
และแสงดังกล่าวก็หายไปเขาก็เลยคิดว่าเนี่ย
เป็นภรรยาของเขาแน่นอนเลยไปแบบว่าไม่สงบนะคุณ
ไม่ได้ไปสู่สุขติเลยนะฮะเพราะฝังเองแบบนี้นะครับ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นวันที่สิบกันยายนเขาก็เลยตัดสินใจฮะ
เดินทางไปที่วัดโคกมะขามเพื่อจะไปทำบุญ
เอาข้าวเอาแกงเอาน้ำนะฮะไปถวายแด่เจ้าอาวาสที่วัดนะครับ
แล้วทีนี้ก็ตัดสินใจเล่าให้ท่านเจ้าอาวาสฟังถึงการตายของภรรยาและ
การเห็นดวงไฟ เจ้าอาวาสก็แนะนำคุณ แนะนำผู้ชายคนนี้บอก
ไปทำให้ถูกต้องไหม นะฮะโยมโยมไปทำให้ถูกต้องหน่อย
ไปแจ้งกำนันแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อหาทางช่วยเหลือ
แล้วก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายตามประเพณีด้วยนะฮะ
อันนี้ครับทีนี้ก็ตัดสินใจแล้วฮะ

สอบปากคำเบื้องต้นรวมทั้งสอบพยานแวดล้อม
ทีนี้ตัวสามีของผู้ตายก็บอกว่า
ผู้ตายจริงป่วยติดเตียงมานานแล้วนะครับ
สภาพร่างกายไม่แข็งแรงเลย

แล้วก็ร่างกายซูบผอมมากเขาเลยตัดสินใจครับ
ที่จะฝังร่างของภรรยาด้วยตัวเองนะฮะ

กลัวว่าการมาฝังเองแบบนี้

หรือว่าตัวภรรยาของผู้ชายคนนี้
เป็นโรคอะไรก่อนจะเสียชีวิต

และอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางแพทย์เนี่ย

ก่อนที่จะตัดสินใจในการชาปนกิจต่อไปนะครับ
ไม่ใช่เอามาฝังไว้ง่ายแบบนี้นะคุณนะ